ดูคดีฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็ปล่อยให้ผู้ตายตายเปลือยอยู่ที่บ้านพัก
ใช่ค่ะโดยผู้ตายเป็นครูสาวด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาวันที่สิบแปดมกราคมค่ะ
ล่าสุดเล่าความคืบหน้าให้คุณผู้ชมฟังก่อน
เพราะว่าสามารถจับคนร้ายคดีนี้ได้แล้วนะคะ

เป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายนี่เองค่ะ
ชื่อว่านายสันสิทธิชัยหรือว่านายแจ๊คอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
ตำรวจไปรวบตัวได้กลางดึกที่ผ่านมา
ขณะที่หลบหนีอยู่ที่บ้านเพื่อนที่กรุงเทพค่ะ
โดยตำรวจสืบทราบมาว่าในสรรคนนี้แหละ
คือคนร้ายที่แอบเข้าไปลักทรัพย์แล้วก็ลงมือฆ่าโหด
นางสาวเนติมาพัฒนกุลหรือว่าอาจารย์โน้ตผู้ช่วยคณะบดีโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา
จนเสียชีวิตในบ้านพักโดยหวังเอาทรัพย์สิน
ตำรวจก็สืบสวนจนได้พยานหลักฐานแน่นหนาจนขอหมายจับแล้วก็รวบตัวผู้ต้องหารายนี้ได้นะคะ
นายสันเองก็ยอมรับสารภาพค่ะว่าต้องการทรัพย์สิน
และที่ต้องฆ่าเพราะกลัวว่าเหยื่อจะจำหน้าได้เพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกัน
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด มกราคมแล้วนะคะ
คืออาจารย์โน้ตเนี่ยขาดการติดต่อไปเพื่อนทุกคนเป็นห่วงก็เลยมาตามหาที่บ้านพัก
และสภาพที่เพื่อนเข้ามาพบเนี่ยก็เจอสภาพอาจารย์โน้ตนอนเสียชีวิต
มีผ้ารัดคอไม่พบร่องรอยถูกข่มขืนหรือว่าล่วงละเมิด
แต่ว่ามีร่องรอยการรื้อค้นซึ่งคนร้ายได้เงินสด
เป็นโทรศัพท์มือถือด้วยแล้วก็ทรัพย์สินจำนวนนึงด้วยแล้วก็หลบหนีไป
สุดท้ายก็จับได้แล้วนะคะ